หลานที่เลี้ยงมาดูแลมาตั้งแต่เล็ก
พอโตขึ้นมากลับหาเรื่องทะเลาะ
แล้วก็จุดไฟเผาบ้านของคุณยาย
แถมที่สำคัญค่ะเมายาแล้วก็ถือมีดเนี่ยขวาง

เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นที่บ้านในหมู่เก้า
ที่ตำบลกุฎพิมานอำเภอด่านขุนทศค่ะ ครับ
บ้านหลังนี้เป็นบ้านปูนนะชั้นเดียว
แล้วหลังคาเขาก็มุงสังกษีสภาพก็เก่า
ของนางถนอมเทียมขุนทศวัยเจ็ดสิบปีค่ะ
และช่วงที่เจ้าหน้าที่กำลังเดินทางเข้าไประงับเหตุเนี่ย
เห็นนายอนุการเทียมขุนทศวัย ยี่สิบเก้า ปี

ถือมีดอิโต้ยืนอยู่หน้าบ้าน
สภาพก็คือโวยวายเมาไม้ตาขวางเลย

เจ้าหน้าที่ก็พยายามใช้น้ำฉีดไล่
ให้นายอนุการวิ่งหลบหนีไปในความมืดนะคะ

ก็สามารถที่จะคุมเพลิงเอาไว้ได้
แต่ว่าหลังคาบ้านมันพังลงมาทั้งหมดเลยคุณผู้ชม
และข้าวของที่อยู่ในบ้านก็โดนไฟไหม้ไปด้วย
ซึ่งบ้านเนี่ยนะคะ
เปียกนองไปด้วยน้ำที่ใช้ในการดับเพลิง
นางถนอมคุณยายเนี่ยเป็นลมเลยค่ะ ชาวบ้านต้องช่วยกันปฐมพยาบาล ครับ

ช่วงหลังน่าจะมีเรื่องของยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย

เพราะว่าชอบหาเรื่องทะเลาะกับยาย
ไม่พอใจไงบางทีคุณยายก็ห่วง
ห้ามหลานเอ้ยอย่าไปดื่มเหล้าอย่าไปเมายาเลย
แล้วที่สำคัญพอเขาไม่มีเงินก็หาเรื่องทะเลาะไม่ช่วยทำงานด้วย
ก่อนที่จะเกิดเหตุนายอนุการก็เมาเหล้า

คว่างถ้วยคว่างชามเอาร่มมาจุดไฟเล่น

ทีนี้ไฟมันก็พลึบขึ้นมาเลยค่ะคุณผู้ชม

ยายเนี่ยเจ็ดสิบแล้วนะวิ่งไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านค่ะ
ขอแรงบอกอ้าวเพื่อนบ้านมาช่วยกันดับไฟหน่อย

แต่หลานถือมีดอิโต้มาขู่

ใช่จนรถดับเพลิงเข้ามาฉีดน้ำ

ถึงแม้ว่าจะหลบหนีไปในความมืด
ตำรวจก็จะตามตัวหลานคนนี้
นายอนุการมาสอบสวนนะคะ

นายอนุการเทียมขุนทศนะคะ